คุณผู้ชมคะมีคดีหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีคนเสียชีวิตหนึ่งคน มีคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
คนร้ายเป็นผู้ชายสามคนก่อเหตุน่ะเอาปืนจ่อยิงหัว
คนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเสียชีวิตคาที่เลย
อายุแค่สิบหกเป็นนักเรียนชั้นมสี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรัง
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่ามือยิงยังจับไม่ได้เลยผ่านมาหกเดือนแล้วอะ
แล้วไอ้คนที่ร่วมก่อเหตุอีกสองคนจับได้ก็ได้รับการประกันตัวออกไป
แล้วตอนจับได้ก็ไม่บอกกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะ
เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยมารู้อีกทีอ้าวคนร้ายได้ประกันตัวไปแล้วด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะมีคนร้ายสามคนค่ะนายธีรยุทธ์สมสู่อายุห้าสิบเอ็ดปี
นายปัญญาบุญคงอายุสี่สิบสี่ปีและนายยงบัวนุ้ยอายุห้าสิบปี
ใช้ปืนจ่อยิงหัวนายธีรวัตรบูรัชนะอายุสิบหกปีเรียนอยู่มสี่
โรงเรียนตรังคริสเตียนศึกษาจนนายธิรวัตรเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสชื่อว่านายรัชพลกลับจิตหรือละอายุสี่สิบสองปี
ตำรวจออกหมายจับทั้งสามคนแล้วค่ะก่อนหน้านี้จับได้สองคนคือ
นายปัญญากับนายยงจับได้สิบแปดมกราคมปีนี้แต่พอจับได้ปุ๊บ
คนนี้ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลคือได้ประกันไปทั้งคู่เลยอะค่ะ
ส่วนนายธีรยุทธ์มือปืนที่จ่อยิงเนี่ยยังหนีอยู่แล้วก็จนถึงตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้ด้วยนะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวของนายธีรวัตรวัยสิบหกที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขามาร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือทางครอบครัวบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะคะพฤติการคือโหดเยี่ยมมาก
เอาปืนจ่อยิงนายธีรวัตรลูกชายเนี่ยนะยิงผ่านหมวกกันน็อกเลย
ทั้งทั้งที่นายธีรวัตรไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับคนร้ายมาก่อน
แต่ว่านายธีรวัตรเป็นเพื่อนกับนายรัชพลวัยสี่สิบสอง
นายรัชพลเป็นคนที่มีปัญหากับกลุ่มคนร้าย ก็คือเขาเป็นเพื่อนกันเข้าไปตกปลาด้วยกัน
แต่เขาดันถูกยิงจนเสียชีวิตแต่นายรัชพลเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ
คือทางครอบครัวบอกว่าทางตำรวจไม่เห็นแจ้งความคืบหน้าทางคดีอะไรเลย
ตอนจับคนร้ายสองคนได้ก็ไม่แจ้งจนรู้อีกทีคนร้ายได้ประกันตัวไป
แล้วก็อีกหนึ่งคนนายธีรยุทธ์เนี่ยมือปืนที่เจาะยิงก็ยังจับตัวไม่ได้
วันนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยเรียกพนักงานสอบสวนสภ.หนองตรุษเจ้าของพื้นที่
และผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ติดตามความคืบหน้าคดีนะคะ
พยานซึ่งเป็นคนเจ็บที่ถูกคนร้ายยิงในเหตุการณ์เดียวกันเนี้ยเขาเล่าให้ฟังว่า
ปัญหานี้เริ่มจากกลุ่มคนร้ายมีปัญหากับตัวพยานตัวคนเจ็บนี่แหละค่ะ
เรื่องของการขับรถปาดกันไปปาดกันมาก็เลยเกิดความไม่พอใจ
แล้วก็ไปตัดไฟบ้านของหนึ่งในคนร้ายทำให้ถูกกลุ่มคนร้ายขู่จะเอาชีวิต
วันเกิดเหตุตัวนายธีรวัตรผู้ตายอะค่ะก็ไปพร้อมกับคนเจ็บอะนะครับ
ไปด้วยกันนายธีรวัตรก็เลยถูกยิงไปด้วย
พอญาตินำส่งไปโรงพยาบาลถูกยิงรถซ้ำด้วย
แต่เรื่องนี้ตำรวจไม่รับแจ้งความเพิ่มเติม
นอกจากนี้ยังมีการขอติดสินบนพยานหนึ่งล้านบาทด้วยค่ะ
กับการที่ให้พยานไม่ไปเบิกความในชั้นศาล
หรือให้การเท็จต่อสารว่าไม่เห็นหน้าคนร้ายเพราะตอนนั้นมันมืด
แต่พยานบอกว่าไม่ยอมค่ะ
ทำให้หลังจากนั้นกลุ่มคนร้ายข่มขู่ด้วยนะคะ
ลูกสาวอยู่แค่ปสามก็ถูกคนร้ายกลุ่มนี้ข่มขู่เขาด้วย
ลูกสาวไม่กล้าไปเรียนต้องย้ายโรงเรียนหนีอะค่ะ
หรือว่า เวลาขึ้น
ด้านก็หวังมันมือมองไม่เห็นกับไปยิงครับแล้วผมวิ่งทีนี้ผมวิ่งก้าวช่วงป่าทีนี้เขาได้ ได้โยงกับได้โจว่าลายผมตามไปผมตะโกนว่าเอาไม่ได้ตายเอาไม่ได้ตายร่างกลางลายผมเวลาครับ ลายผมไม่ได้ยิงได้ลั่งผมจ้างนั่นแหละเพราะว่าผมตอนตอนผมเห็นคนนั้นเห็นนั่นนายโยงนายโยงตัวปืนคนละตัวกับผม อืม อ่าถือคนละกระบอก

บอกว่าคดีนี้นะครับ

มีผู้ต้องหาสามคนจับได้สองคน
แล้วก็ได้รับการประกันตัวไป
อีกคนนึงยังหลบหนีอยู่
ซึ่งได้สั่งให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้

พร้อมกับสั่งตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาสอบสวนร้อยเวรชุดทำคดี
และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดด้วย
โดยเฉพาะเกี่ยวกับการที่ไม่แจ้งให้ผู้เสียหายทราบ

และไม่มีการให้พยานเข้าชี้ตัวผู้ก่อเหตุ

รวมไปถึงกรณีที่ในคดีนี้มันจะมีคดียิงรถ
ที่กำลังจะส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาล

ซึ่งตำรวจไม่ได้แจ้งข้อหาตรงนี้
เพราะว่าเป็นคดีเกี่ยวกับการพยายามฆ่าและทำให้เสียทรัพย์นะครับ
และยังได้ให้ตำรวจนะครับ
ไปตรวจสอบว่าคดีนี้มีนายตำรวจ
หรือมีผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ให้ตั้งชุดคุ้มครองพยานด้วย
เพื่อให้ทางพยานและครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บปลอดภัยไม่ต้องกังวล
ดับแรกก็ร้อยเวรโดนตั้งกรรมการก่อนไม่ทำไมไม่ชี้ตัว ไม่สอบสวนไปตามระเบียบให้เคร่งครัดสองก็ร้อยเวรโดนตั้งกรรมการอีกต่างกรรมต่างวาระไปยิงรถตอนส่งคนเจ็บ แล้วทำไมคุณไม่รับคดี เห็นเห็นอยู่ว่าร่องรอยการยิงอะ ปืนมันคนละชนิดกัน ดูจากรอยยิงของมันเนี่ย ดูจากรูปเนี่ยนะมันก็ปืนคนละอย่างแล้วมันไม่ใช่
เนี่ยค่ะพลตำรวจเอกศีวราก็เลยบอกว่า
จากการตรวจสอบพบว่าคดีนี้ถือเป็นความบกพร่องอย่างร้ายแรงนะคะ
ที่ไม่มีการแจ้งให้ผู้เสียหายรู้ว่าจับกลุ่มผู้ต้องหาแล้ว
ไม่มีการให้พยานเข้าชี้ตัวคนก่อเหตุในชั้นสอบสวน
ซึ่งเป็นการเปิดช่องว่างให้กลุ่มผู้ต้องหาวิ่งเต้น
ทำให้สำนวนคดีอ่อนในชั้นศาลแล้วทางร้อยเวรก็ไม่รับคดียิงรถ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกค่ะซึ่งจริงแล้วมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องอะ
นายธีรวัตรถูกยิงนำส่งโรงพยาบาลแล้วคนร้ายยังไล่ยิงรถอยู่ต่อเนี่ย
ถือว่าเป็นความผิดนะฐานพยายามฆ่าทำให้เสียทรัพย์นะ
เป็นความผิดเป็นโทษหนักอีกแต่ไม่มีการดำเนินคดี
เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกศีวราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ถึงที่สุดนะคะ
ขอให้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตมั่นใจในการทำงานของตำรวจค่ะ
แล้วเขาก็ต้องมาร้องขอความเป็นธรรมใช่ไหม สิค่ะ
ต้องไปดูว่ามันบกพร่องเพราะอะไรการทำสำนวนตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
กพร่องเพราะว่ามันบกพร่องจริงหรือตั้งใจที่จะให้บกพร่อง